มาดูอุบัติเหตุเตือนใจไม่ให้ประมาทกันหน่อยนะคะ

รถบรรทุกชนรถกระบะกลางสี่แยกเลย

รถกระบะออกมาจากแยกแบบนี้
ออกมาช้าแต่ที่ไม่ช้าคือรถ
รถบรรทุกพุ่งเข้ามากลางลำเลยเนี่ยนะคะ
จุดนี้สี่แยกถนนสายสระบุรีเพชรบูรณ์หล่มศักดิ์นะคะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าสี่แยกหนองจาน
คลิปจะเห็นว่ารถบรรทุกวิ่งมาทางตรง
รถกระบะก็จะวิ่งข้ามแยกแล้วมาจ้าเอกันตรงกลางพอดี
มีคนเอาคลิปนี้ลงในโลกออนไลน์ค่ะมีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลย
เหตุการณ์นี้นะคะ เข้าข้างข้างฝั่งคนขับด้วยนะ
แต่คนขับรถกระบะซึ่งติดอยู่ภายในรถเนี่ย
บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าออกมาไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวออกมาค่ะ
ถามชาวบ้านแถวนี้สี่แยกนี้มันเป็นยังไงเนี่ยชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแหละเพราะจุดที่รถบรรทุกวิ่งมา
มันเป็นทางลาดลงเนินเขาและถ้าเป็นรถบรรทุกน้ำหนักมันเยอะคันก็ใหญ่
พอลงเนินเขาความเร็วมันก็เพิ่มขึ้นเบรกลำบากหยุดลำบาก
หลังเกิดเหตุตำรวจยังไม่ได้แจ้งความกับใครนะคะเพราะต้องรอสอบสวน
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องหาพยานหลักฐานมาประกอบ
เนื่องจากระหว่างเกิดเหตุยังไม่ทราบเลยว่าฝ่ายใดเป็นคนฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรกันแน่
เพราะจุดที่กล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ไม่สามารถมองเห็นสัญญาณไฟจราจรได้อย่างชัดเจน
สำหรับข่าวนี้นะคะนอกจากจะดูเรื่องความไม่ประมาทแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปติดตั้งวงจรปิดใหม่หน่อยสิไปติดตั้งในจุดที่มันมองเห็นสัญญาณไฟหน่อยสิ
เอาแบบใช้ได้ด้วยนะ เออเออเออ